ว่ามติคณะรัฐมนตรีที่มีการโยกย้าย
ผู้ว่าทำอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์

วันนี้ท่านก็เสียงดังแต่น้ำตาคลอ
ท่านบอกว่ามติคณะรัฐมนตรีที่ย้าย

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
แล้วให้ท่านนี้นายพุทธิพงศ์สิริมาตร
ว่าราชการจังหวัดกระบีมาอยู่เชียงรายเนี่ย
คือต้องอธิบายคุณผู้ชมตรงนี้ก่อนนะ
ว่าเป็นการย้ายผู้ว่านะครับ
โยกย้ายตามปกติของข้าราชการระดับสูงของกระทรวงมหาดไทย
เขาสามสิบเจ็ดตำแหน่งนะเมื่อวานนี้นะครับ
แบ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ยี่สิบหก จังหวัด
แล้วก็ผู้ตรวจราชการสิบเอ็ดตำแหน่ง

ก็เพิ่งจะย้ายมาเป็นผู้ว่าเชียงรายไม่นานนัก

ที่อาจารย์เฉลิมชัยแกเป็นห่วงแกกังวลเนี่ย
คือมหากรรมศิลปะร่วมสมัยนานาชาตินะครับ เนี่ย

นี่ผู้ว่าภาสกรคนเสื้อม่วง
ผมรู้จักท่านรู้จักท่านมาตั้งแต่สมัยผมทำข่าว

แต่ก็ทำให้อาจารย์เฉลิมชัยน้ำตาคลอ
นะครับเพราะการโยกย้ายมันกระทบงานศิลปะระดับโลกแน่
โอ้นี่นี่กุมขมับเลย

ยี่สิบสาม นี่เป็นความหวังของศิลปิน

น้ำตาคลอบอกว่าไม่ทราบคำสั่งเลย
โยกย้ายจะเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่า
แต่นายพาสกรเนี่ยผู้ว่าคนเดิมเนี่ย

ลุยงานไทยแลนด์เบียนาเล่เนี่ยนะครับ

คาดหวังว่าผู้ว่าคนนี้แหละจะช่วยผลักดัน

ท่านทุ่มทุนสร้างหอศิลป์
ด้วยเงินของตัวเองสามสิบห้าล้านบาท

เพราะว่างานนี้ไม่ใช่แค่ความหวังของคนไทย
แต่เป็นความหวังของคนทั้งโลกท่านว่า
แต่พอมาเจอคำสั่งโยกย้ายผู้ว่าเชียงรายแบบนี้

ต่างประเทศด้วยคาดหวังว่าผมเนี่ย
เป็นคนจัดต้องยิ่งใหญ่นะ
แล้วก็ได้ผู้ว่าที่เข้าขากันด้วยนะฮะ

แต่ว่าอยากตอนนี้ผมยากแล้ว
ผมถอดใจแล้วนะฮะ
บอกก่อนนะไม่เอาแล้ว
อย่าคาดหวังกับผมแล้วนะ
เป็นเรื่องของรัฐบาลไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
แล้วก็ผมก็คิดว่าวางมือแน่

เชียงรายบินนาเล่ล้มเหลว